ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้มีเหตุวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันแทงกัน
เสียชีวิตไปสองนะฮะ บาดเจ็บอีกหนึ่งนะครับ ค่ะ
เป็นซอยหลังมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับมีร้านเหล้านะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับ จะเห็นว่าเป็นด้านหน้าหอพักนะฮะ
ใกล้กับจุดเกิดเหตุเห็นไหมฮะชุลมุนวุ่นวายไล่แทงกันนะฮะ
จ้วงแทงเข้าไปด้วย แล้วจะมีคนหนึ่งนะฮะ
ถูกแทงเข้าไปเนี่ยเลือดนี่ไหลออกมาเต็มไปหมดนะครับ คนแถวนั้นก็ตกใจ
นะเหตุการณ์ประมาณตีหนึ่งนะครับนี่ฮะ
วัยรุ่นพอแทงกันแล้วทำร้ายกันแล้วนี่ฮะ จังหวะนี้ก็วิ่งแยกย้ายหนีกันไปนะครับ
ตอนที่วิ่งแยกย้ายหนีกันไปเนี่ยหลังจากนั้นสักสิบนาทีก็มีกู้ภัยกับตำรวจมา
นะครับ แล้วจะพบว่ามีคนเนี่ยถูกแทงนะครับ
จนเสียชีวิตไปสองศพนะแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่ง
ตรงจุดตรงนี้นะครับ ภาพนี้ชัดเจนว่าใครเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
พื้นที่ของสพปากคลองรังสิตนะครับ ตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
มีวัยรุ่นทำร้ายกันนะครับจนมีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ถ้าถามว่าเป็นหน้าร้านไหนเป็นหน้าร้านเหล้าร้านหนึ่งชื่อว่าร้านฟลิปนะครับ
อยู่ด้านหลังมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับตะบนหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยมีสองคนนะครับคนหนึ่งชื่อนายธนาทิพย์เอี่ยมจำรูน
ชื่อเล่นชื่อฟลุ๊กอายุสิบเก้าปีครับท่านผู้ชมครับ
นายธนาทิพย์ ถูกแทงเข้าใต้ราวนมซ้ายหนึ่งแผลชายโครงขวาหนึ่งแผลมือซ้ายอีกหนึ่งแผล
นายธนาทิพย์เป็นนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองนะครับเรียนอยู่แผนกช่างยนต์ชั้นปวชสามนะฮะ
แล้วใกล้กันเนี่ยมีอีกหนึ่งศพนะครับนายธีรพัฒน์พิลาธาชื่อเล่นชื่อปุ้ย
อายุสิบเก้าเท่ากัน ถูกแทงเข้าชายโครงซ้ายหนึ่งแผลแต่ว่าแผลเนี่ยยาวประมาณสิบเซนติเมตร
แล้วก็มีจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกหนึ่งสองห้าไอสีชมพูดำล้มอยู่หนึ่งคัน
มีหมวกกันน็อกมีรองเท้ามีมีดปลายแหลมด้วยตรงนี้นะครับ
ตรงจุดเกิดเหตุนะครับคือหมวกกันน็อกนี่มีคราบเลือดแบบกระเซ็น
แล้วก็กระเด็นไปทั่วบริเวณเลยนะครับ มีคนเจ็บอีกหนึ่งคนด้วยนะครับ
ที่ถูกแทงนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้นะครับ
โอ้โห นี่เมื่อคืนนี้นะฮะตีหนึ่งนะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
ตรงจุดนี้ฮะที่คุณภูริพัฒน์ไปเป็นซอยหลังมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
ซอยนี้ก็จะเต็มไปด้วยหอพักแล้วก็มีร้านค้าร้านเหล้านะฮะ
วันนี้ในพื้นที่ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาล้างคราบเลือดออกหมดแล้ว
ช่วงเวลาเกิดเหตุเป็นช่วงที่ร้านเลิกประมาณตีหนึ่งนะครับ
วันนี้ก็เนี่ยฮะกลางวันก็จะเงียบอย่างเงี้ยนะนะฮะ
เราสอบถามชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะครับทำให้ทราบว่าตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ย
แล้วก็ช่วงเกิดเหตุกลุ่มของผู้ตายเขามาเที่ยวที่ผับ
ลักษณะเป็นผับกึ่งร้านเหล้าสถานบันเทิงอย่างนี้
ชื่อร้านฟลิป ก็อยู่ใกล้กับจุดหน้าหอพักที่เกิดเหตุที่กล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้นะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์มาจอดอยู่ที่บริเวณปากทางใกล้เคียงกับหอพักนะครับ
แล้วก็มีหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ชาวบ้านบอกนะ เขาเห็นว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเหมือนกับโทรศัพท์เรียกกันมา
พอเรียกกันแล้วก็มายืนรอกันอยู่นะครับจนกระทั่งมีกลุ่มผู้ตายเดินออกมาจากผับฟลิป
ก็มาเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะแล้วก็ลงไม้ลงมือชกต่อยกันวิ่งไล่กันมา
จนมาถึงหน้าหอพักที่มีกล้องวงจรปิดนะครับกลุ่มคนก่อเหตุก็เอามีดเนี่ยแทงใส่กลุ่มผู้ตาย
จนเขาล้มลงนะฮะเสียชีวิตไปสองเจ็บอีกหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีกลุ่มผู้ตายที่เป็นเพื่อนเพื่อนเนี่ยก็วิ่งหนีกันไปด้วยนะ
ขึ้นรถที่จอดอยู่หน้าปากทางเข้าหอพักแล้วก็หลบหนีกันไป
ลักษณะแบบนี้ฮะชุลมุนวุ่นวายไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ตอนนี้ตำรวจเขาคงไล่กันหมดแล้วว่าคนไหนเป็นคนไหน
ชาวบ้านที่เขาขายของอยู่แถวนั้นนะฮะแล้วก็เปิดร้านอยู่แถวตรงจุดนั้นนะครับ
บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดเนี่ยออกมาจากร้านเหล้าสักฝั่งละสิบคน
มีเรื่องตอนผับเลิกอะตอนร้านเลิกอะนะหนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์บอกกับคุณภูริพัฒน์นะฮะ
ตรงนี้ฮะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นคนล้มลงสองคน
คนนึงเนี่ยตายคาที่เลยอีกคนนึงยังไม่เสียชีวิต
แต่ก็เลือดไหลเต็มตัวนะครับ คนที่เห็นเหตุการณ์หลังจากที่เขาแยกย้าย
หลบหนีกันหมดแล้วนะเห็นว่ามีคนเจ็บคนหนึ่งแบบสาหัส
ก็พยายามไปช่วยกันนะครับแต่ตอนนั้นก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ ค่ะ
นะก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นช่วยเหลืออะไรไม่ได้
จากโทรตามเจ้าหน้าที่สุดท้ายแล้วก็เลยเสียชีวิตสองนะฮะ
วัยรุ่นเขามาจากร้านร้านเหล้าที่ตรงนั้นนะครับ
ร้านน่าจะเป็นร้านอะไรร้านแคปหรือร้านอะไรอ่าใช่ครับ
แล้วก็เขาก็วิ่งมาแล้วก็มาชุนละมุนกันอยู่แถวหน้าร้านหน้าร้านกาแฟ
ตรงร้านกาแฟแล้วก็เหมือนกับชุดละมุนอยู่สองฝั่งเนี่ยสองฝั่ง
อืมวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็เห็นเขาบอกว่าไม่นานนะครับก็แยกย้ายกันไป
แล้วก็มีเห็นมีเด็กล้มล้มอยู่คนหนึ่งมันมีเรื่องกันตอนเลิกแล้ว
ผับเลิกแล้วมันน่าจะเพื่อนเขาอาจจะกลับซอย
กลับไปเยอะแล้วอะไรอย่างนี้ผับเลิกครับเพราะว่าตีสอง
ใช่แค่นั้นเลยใช่ครับผมมันก็ไม่โอเคครับสำหรับแบบว่า
คือพื้นที่ตรงนี้มันพื้นที่ชุมชนใช่ไหมครับมันพื้นที่แหล่ง
เป็นที่พักอาศัยของพวกนักศึกษา ถ้ามันเกิดเหตุอย่างนี้มันก็ไม่
มันไม่โอเคเท่าไหร่ครับ คือความปลอดภัยมันก็ไม่มันไม่โอเคแล้วครับ
ผมออกมาอีกทีก็แทงแล้วก็วิ่งกันหมดแล้ว ใช่ครับ เหรอ ตอนนั้นเราเห็นคนตายนอนอยู่
เห็นนอนอยู่สองคนแต่อีกคนยังไม่ตายครับ แต่คนนึงอะใกล้แล้ว
แล้วสักพักหนึ่งน้องก็เสียไปเรื่อยเรื่อยสองคน สภาพที่เราเห็นตอนนั้นเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง ครับที่เห็นก็จมกองเลือดอะพี่
สงสารน้องเขาอยู่ แต่ช่วยอะไรไม่ได้อะก็เห็นน้องเขามีเรื่อง
แล้วก็วิ่งกันไปตรงตรงนู้น ครับ แล้วก็ ก็ ช่วยพวกน้องเจ็บเจ็บ
กันอยู่ที่โดนแทงอะครับ เห็นมีน้องผู้หญิงคนคอยช่วยอยู่
ที่เขาเป็นพยาบาลเรียนอยู่ที่เนี่ย ใช่ อ๋อเขาพยายามช่วยกัน
พยายามช่วยแต่ว่ามันไม่ได้เพราะว่าอุปกรณ์เราไม่มีด้วย
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะญาติได้นำศพของนายธีรพัฒน์
และนายธนาทิพย์ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดศรีกันเขตดอนเมืองนะคะ
ก็ได้นำศพทั้งคู่ไว้สาลาเดียวกัน ครับ
กับด้านท้ายสาราแล้วก็ประกอบพิธีทางศาสนา
วันนี้กลุ่มเพื่อนๆ ก็ไปร่วมเคารพศพนะคะ
บรรยากาศโศกเศร้าก็ยังไม่มีใครพร้อมจะให้ข้อมูลอะไร
กับทีมข่าว แฟนสาวของนายธนาทิพย์ค่ะ
ร้องไห้กอดศพแฟนนุ่มนะคะแล้วก็จับมือไว้ตลอด
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์นี้คือเมื่อคืนเธอก็อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคือเธอเนี่ยไปหาแฟนที่ผับที่เกิดเหตุนะคะ
ก็จะไปหาแฟนเพราะว่าอยากจะให้แฟนไปส่งที่บ้าน หลังจากผับเลิกก็ไปถึงกำลังจะกลับ
ไปเจอกลุ่มคู่อริมากันเป็นสิบคนเธอเองอะไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกัน
แต่ก็จริงแล้วมันก็เป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตากันนี่แหละจนแฟนของเธอค่ะบอกว่าเดี๋ยวขอไปเคลียร์กับกลุ่มนี้ก่อน
ขอไปคุยกันตัวต่อตัวแต่กลายเป็นว่าพอเข้าไปคุยเข้าไปเคลียร์ถูกรุม
ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วจังหวะนั้นเธอก็พยายามจะไปช่วยไปดึงแฟนนุ่มออกมานะคะ
แต่ก็ถูกกระชากตัวออกจากกันจนเธอเงยหน้ามาอีกที
ก็เห็นว่าแฟนถูกรุมทำร้ายเลือดไหลเต็มตัว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนทำเพราะว่าหลายคนมากค่ะ โอ้โห หนูไม่หนูไม่แน่ใจว่าเขาว่าเคยมีเรื่องกันมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่า แล้วเขาก็เหมือนว่าจะคุยกันเมื่อวานจะคุยกัน อืม เออแล้วเหตุการณ์ที่ฟังเป็นยังไงบ้างเมื่อวาน เมื่อวานเขาจะคุยกันนะคะแล้ว ฟุกเนี่ยก็บอกว่า ถ้าจะเข้ามาก็ตัวตัว แล้วพอเข้าไป อืม
ก็มันก็แบบว่ามันโอละเวงอะค่ะมันมันเป็นเวลาที่เลิกพอดีเลิกเลิกใช่
แล้วคนมันก็เยอะก็คือมันมารุมมาตุ้มกันมันก็คือแบบวุ่นวายกันไปหมด
หนูอะกำลังจะเข้าไปดึงดึงแฟนหนูนะ แล้ว หนูไม่รู้ว่าใครอะ กระชากแรงแล้วหนูก็เลยกระเด็นออกมา
และคือหลังจากนั้นหนูพอหนูลุกขึ้นมาหนูก็เห็นตุ้ยเขาเลือดแล้ว
แล้วพอหนูเดินไปอีกหนูก็เห็นฟุ๊กอะค่ะโดนแล้ว
หนูก็ไม่เห็นว่าใครเป็นคนทำ เพราะตอนนั้นหนูก็ล้มลงไป
คุณผู้ชมคะคุณย่าของนายธนาทิพย์ค่ะคุณย่าสมพิษเหมหง
คุณย่าบอกว่าหลานย่าเนี่ยนะเป็นหลานที่ย่ารักมาก
อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กคือพ่อแม่แยกทางกันนะคะย่าก็เลี้ยงมาตลอด
หลานเป็นคนดีไม่ได้เกเรไม่ได้มีเรื่องอะไรกับใคร
ก่อนที่จะเกิดเรื่องประมาณสี่ทุ่มหลานโทรศัพท์ไปหา
บอกว่าออกไปกินข้าวนะ ให้ย่ารอเปิดประตูบ้านให้หน่อย
ย่าก็นอนรอย่าไม่กล้าหลับเลยนะคะรอเปิดประตูให้หลาน
รอแล้วรอเล่าหลานไม่โทรมาดึกแล้วจนตีสองอะ
แฟนสาวของหลานโทรมาบอกว่าหลานถูกแทงย่าตกใจมากค่ะ
แต่ตอนนั้นน่ะคิดว่าหลานคงไม่เป็นอะไร แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุ

แฟนมันก็บอกว่าถูกแทงป้าก็สั่นหมดเลยเนี่ย
ถามมันว่าโดนตรงไหนตรงนั้นแฟนมันก็ร้องไม่เป็นภาษา
ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าหลานเราเสีย
คิดว่าทันคิดว่าไปเราจะเอาส่งโรงพยาบาล
เขาบอกว่าช่วยเต็มที่แล้วไปถึง เราก็ไปดูไม่หายใจ
ที่ผ่านมาน้องเขาเป็นคนที่แบบไปชกต่อยไปตีอะไร
ไม่มีไม่มีเขา ขายของออนไลน์แล้วเขาก็ส่งตัวเขาเรียน
บางบางเทอมเขาไม่ทันเขาก็บอกแม่เขาเรียกแม่ใช่ไหม
เราเลี้ยงมาตั้งแต่แดงเรียกแม่
ไม่มีตังค์ออกค่าเทอมให้ฟุ๊กไหมติดคุก
ส่งพิทรงพิซซ่าก็ทำทุกอย่างแต่วงเว่นก็ทำหมด
เดี๋ยวเงินออกเขาพูดเอามาคืน แม่ก็ออก
ก็อยากให้หลานแบบ เรียนแบบดีจะได้จบมาจะได้ไม่ลำบาก
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาเกี่ยวกับทั้งกลุ่มของผู้ก่อเหตุและกลุ่มของผู้ตาย
คือมันเป็นเรื่องราวในลักษณะที่ว่าเหมือนกับทั้งสองกลุ่มเขาเคยมีเรื่องกันมาก่อนหลายปีค่ะ
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุมีบางคนเห็นกลุ่มของผู้ตาย
ก็เลยโทรศัพท์เรียกเพื่อนที่อยู่ใกล้หรือที่นั่งกินอยู่ในร้านเดียวกันให้มา
พอร้านปิดเหมือนกับไปดักรอกันอยู่อะค่ะดักรอแบบพกอาวุธกันไปด้วย
พอกลุ่มผู้ตายเดินออกมาจากร้านก็เลยทะเลาะกันแล้วก็เนี่ยแทงกัน
แล้วก็หนีกันไปพอหลังก่อเหตุ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรปากคลองรังสิตบอกว่ารู้ตัวแล้วนะคะว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเป็นใคร
รู้แล้วด้วยว่ามือมีดที่เป็นคนแทงเป็นใคร
คนที่ลงมือแทงมีสองคนนะคะตอนนี้ได้เรียกพ่อของคนแทงมาสอบปากคำ
แล้วก็บอกพ่อว่าให้รีบติดต่อลูกให้มามอบตัว
ตลอดทั้งวันวันนี้ค่ะตัวคนแทงยังไม่ได้ติดต่อมาเลย
คาดว่าอาจจะไปหลบอยู่ที่บ้านเพื่อนคนไหนสักคนหนึ่ง
ตำรวจบอกอยู่ระหว่างการสอบปากคำพยานทั้งหมดนะคะ
พยายามจะคุยกับทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ล่าสุดศาลจังหวัดปฐุมธานีอนุมัติหมายจับแล้วนะคะ
ในฟิลกับในขุนอายุสิบแปดทั้งคู่
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
ร่วมกันพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

คือมีเรื่องมีราวกันอย่างนี้นะแล้วไปเจอกันที่ไหนก็ต้องไล่ทำร้ายกันเนี่ย
ถ้าคุณไม่เจ็บคุณไม่ตายคุณก็ต้องกลายเป็นผู้ต้องหา